ช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้หลายคนก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นเชฟบ้างมาทำกิจกรรมต่างนานา
รวมถึงเป็นนักอนุรักษ์ปลูกต้นมงต้นไม้
อย่างคุณสืบสกุลก็กลายเป็นบุรุษผู้รักโลกไปอีกคนนึง
นี่บ้านคุณจะเป็นป่าแล้วจะลามมาถึงในสตูดิโอเหรอคะ

ไส้ใบสักครับนี่ก็ต้นชิกเก๋นะคุณนะ
ดาราเขาปลูกกันเยอะเลย ตอนนี้ก็เลยเป็นเทรนด์เหมือนกันนะถูกต้อง
แล้วก็นอกจากนั้นมีต้นมอนสเตล่าเดหลีหรือว่าต้นอะไรอีกนะ

เอาไปปลูกในบ้านได้เป็นไม้ประดับด้วยให้ร่มรื่น

คุณชิสาเข้าไปดูในไอจีเข้าไปดูในเฟซบุ๊คคุณสืบสกุลดิฉันตกใจ
ว่าคือในสวนเหรอคะย้ายบ้านไปอยู่ในสวนเหรอคะต้นไม้เต็มทุกมุมหมดเลยค่ะ
ในบ้านเนี่ยแทบเป็นป่าแล้วคือซื้อต้นไม้ทุกวันเลยคุณ สดชื่นไม่ใช่
ไม่ใช่แค่คุณสืบสกุลแน่นอนเพราะเชื่อว่าหลายๆคนก็หันมาสนใจต้นไม้มากขึ้นก็เลยทำให้ตลาดต้นไม้เนี่ยโตเอาโตเอาค่ะคุณผู้ชม
ผมไปถามเดี๋ยวนิดหนึ่งผมไปถามพ่อค้าแม่ค้าร้านต้นไม้นะบอกโอ้ช่วงโควิดทำให้เขาขายดีมาก

คุณแต่ว่าไปไม่ใช่แค่ในตลาดนะในแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ก็มีขายต้นไม้กันเยอะแยะ
แต่เอางี้ละกันคุณธิตาภาษิริพิพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่ตลาดต้นไม้ที่ออตกนะคะ
ไปพูดคุยไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการไปดูหน่อยซิ คนนิยมกันขนาดไหน งั้นไปติดตามจากรายงานค่ะ ครับอะฮะ ธุรกิจต้นไม้เติบโตอย่างก้าวกระโดดใน
วงที่คนอยู่บ้านกักตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติ หลังเทรนด์การปลูกต้นไม้เพื่อฟอกอากาศและตกแต่งบ้านมาแรง ในช่วงที่ทุกคนพร้อมใจงดทำกิจกรรมนอกบ้าน โดยผู้ซื้อส่วนใหญ่มองว่าการปลูกต้นไม้คือกิจกรรมที่เหมาะสม ในช่วงที่เชื้อโควิด สิบเก้า แพ
ระบาดมากที่สุด เพราะนอกจากจะทำให้จิตใจผ่อนคลายไม่เหงาแล้ว แถมยังสร้างบรรยากาศให้มุมต่างๆ ภายในบ้านน่าอยู่ขึ้น
ช่วงโควิดนะครับเนื่องจากว่าต้องทำงานที่บ้านนะครับ
ก็มีเวลาดูแลต้นไม้มากขึ้นก็เลยมาซื้อต้นไม้ค่อนข้างเยอะขึ้นครับ
ไม้ประเภทไหนคะที่เราซื้อกลับบ้านเป็นพิเศษ?
พวกแคคตัสครับแล้วก็ต้นไม้ขนาดเล็กครับ

ต้นไม้น่าจะเลี้ยงง่ายกว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ
เพราะว่าเขาก็ เขาก็ไม่ต้องดูแลตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลดน้ำอาทิตย์ละสองครั้งก็ได้
แต่ว่าพวกสัตว์เลี้ยงต้องอยู่กับเขาตลอดเวลาค่ะ
ก็เลยคิดว่าซื้อต้นไม้ดีกว่า
สำหรับกลุ่มต้นไม้ขายดีประจำตลาดต้นไม้ออตก.
คือต้นไม้ที่สามารถปลูกภายในบ้านได้ ฟอกอากาศได้
และมีชื่อมงคลเสริมโชคลาภให้กับผู้ซื้อ
ได้แก่ต้นกวักมรกฏที่มาจากสีเขียวมรกฏของใบ

และมีหลายตำนานเล่าขานว่าปลูกแล้วจะเสริมการมีโชคลาภ
วักเงินกวักทองเรียกทรัพย์เข้ามาอย่างบ้าน
ราคาต้นเล็กเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาท
อีกหนึ่งต้นไม้ขายดีได้แก่ต้นเศรษฐีเรือนใน
พืชล้มลุกลักษณะเป็นต้นไม้พุ่ม
หนึ่งในรายชื่อต้นไม้ฟอกอากาศที่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ
มีคุณสมบัติดูดพิษในอาคารได้ดี
โดยคำว่าเศรษฐีมาจากลักษณะเด่นของแถบสีเหลืองอ่อน
หรือสีครีมบนใบที่แสดงถึงความมั่งมีสีสุข
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท
อีกต้นคือเดลีหรือชื่อไทยกวักมงคล
จากความเชื่อของคนไทยระบุว่า
เป็นต้นไม้ประดับที่จะทำให้ผู้ปลูกมีอายุมั่นขวัญยืน

ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท

สถานที่ในการจัดวางก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
หนึ่งเลยนะคะ จะต้องเป็นพื้นที่ที่สามารถรับแดดรำไรได้ดี

สามารถปลูกได้ทั้งห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องนอน แล้วก็ห้องทำงานค่ะ
หากคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ในห้องทำงานหรือห้องนั่งเล่น
การจัดวางต้นไม้ในพื้นที่ดังกล่าว
จะช่วยทำให้คุณมีสมาธิมากขึ้นและคลายเครียดได้เป็นอย่างดี
ทฤษฎีการตกแต่งบ้านหลายสำนักระบุว่า
สีเขียวจากต้นไม้จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้น
โดยต้นไม้ขนาดเล็กสำหรับปลูกภายในบ้านส่วนใหญ่ดูแลไม่ยุ่งยาก

เฉลี่ย สองถึงสาม วันต่อครั้ง ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพ ทิตภาสิริพิพัฒน์